แรกมาดูเรื่องราวที่เกิดกับเรื่องของความรักนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งวัยสามสิบสองปี
ทะเลาะกันมีปากเสียงกันกับสามี

ก็ต้องเรียกทางด้านของสามีมาเกลี้ยกล่อม
ทางด้านของกู้ภัยเจ้าหน้าที่เอาอุปกรณ์มาเตรียมพร้อมรองรับ

แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นจะกระโดดหรือเปล่า

ก็มีหญิงคนหนึ่งพยายามจะกระโดด
ก็สูงสักประมาณสามชั้นได้
อยู่ที่ซอยเสมรีไทยหกสิบเอ็ดแยกเจ็ด
ถนนเสมริไทยแขวงรามอินทาเขตคันนายาวกรุงเทพมหานคร
ทราบชื่อนางสาวอ้อยอายุสามสิบสองปี
อ้อมอกเธอนั้นมีลูกวัยแปดเดือนกอดเอาไว้

มีอาการเหมือลอยร่ำไห้ตลอดเวลาครับ
ทำให้แหมคนเห็นก็หวาดเสียกลัวจะตกลงมาทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ร่วมกันกับประชาชนเนี่ย

เนื่องจากว่าจะเป็นความเครียดให้กับผู้หญิงคนนี้ได้

โดยประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงห้วยขวาง
พร้อมกับเบาะยางลมเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
เมืองต้นก็ทราบว่าหญิงคนดังกล่าวนั้นเดินทางมาจากนครสวรรค์
เพราะว่าไปทะเลาะมีปากเสียงกันกับสามีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง

ทำให้หญิงสาวคนนี้เกิดอาการเครียดแล้วก็น้อยใจขึ้นมา
จนกระทั่งอุ้มลูกไปนั่งบนดาดฟ้า
ล่าสุดนะฮะก็ให้สามีของเธอนั้นไปพูดคุยเจรจาเกลี้ยกล่อม

แล้วก็ช่วยลงมาได้ทั้งแม่ทั้งลูกปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อย
สาเหตุก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็สอบส่วนกันต่อไปลูก
นี่ลูกก็ตกใจร้องไห้ร้องห่มกันไปนะฮะ
คุณผู้ชมเริ่มส่งไลน์มาแล้วนะกรณีตำรวจตั้งด่านลอย
แล้วก็ที่เดินมาเรียกรถแบบนี้หลายคนก็บอกว่า
มันไม่สมควรหรือเปล่ามันอันตรายมากต้องดูกันดีหน่อย